แต่ก็วันนี้วันจ่ายใช่ไหมคะ

พรุ่งนี้วันไหว้มารืนวันเที่ยว

ครบราคาจัดของตั้งแต่เช้าวุ่นวือวือ

ซึ่งวันพรุ่งนี้เขาไหว้แต่กี่โมงแม่?
พี่ไหว้เช้าไหว้เทวดาฟ้าดินตอนเช้า
ตอนเราก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยตอนเช้า
แล้วก็สายนี้ก็ไหว้เขาเรียกว่าสัมภเวษีเนอะ
มันดีตรงที่ว่าตรงกับวันเสาร์ครับ

แพงจริง มันแบบเขาเรียกว่ามันใกล้ไปแล้วพอ
ถูกจีนมันเดือนมกราอีก ใช่ แล้วใกล้สิ้นเดือนด้วยเนาะ นะฮะ
ปกติตรุษจีนมันจะข้ามไปกุมภาใช่ไหมคะปกติแล้วเนาะ ฉันดีใจมากเลยอะ
ฉันไปซื้อกระดาษเงินกระดาษทองมาปกติอาจะซื้อแบบเต็มเหนียวเลยอะ
ก็แบบว่าคนรุ่นอารุ่นป้าเขาก็ปรับตัวกันนะว่าเผาน้อยลง
ล่าสุดมีเผากระดาษเงินกระดาษทองผ่านแอปแล้วนะมด

อนาคตคงจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
เขาก็ตรุษจีนเองเนี่ย

สองจุดห้า ใช่ค่ะคืออะควันก็เรื่องหนึ่ง

เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยอย่างอย่างเทศกาลเวลาเราไหว้คือ
ต้องจุดแล้วก็ปล่อยให้มันไหม้จนหมดถูกไหมคะ

ซึ่งช่วงเวลาที่ปล่อยไหม้หมดนี่แหละ

ในช่วงเทศกาลแบบนี้เยอะนะคะ
รองโฆษกประจำสำนักนายกเขาก็เลยออกมาบอกว่า

แน่ก็ต้องมีการไหว้บรรพบุรุษตามประเพณีนี่แหละ

กระดาษเงินกระดาษทองหรือว่าจุดประทัด

ทำได้แต่ว่าอยากให้ตรวจตราดูแลแล้วก็ระมัดระวังกันหน่อย

อาจจะต้องคือต้องห้ามทิ้งไว้แบบไม่มีคนดูค่ะ
คือห้ามออกจากบ้านจนกว่าทุกอย่างมันจะดับหมด
เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงฤดูหนาวอยู่
ฤดูหนาวก็คืออากาศจะแห้งเพราะอากาศแห้งเนี่ย
พวกต้นไม้เอ่ยกิ่งไม้เอ่ยใบไม้เอ่ย
มันเป็นสภาพอากาศที่เอื้อต่อการเกิดไฟไหม้

ก็เลยต้องระมัดระวังมันติดไฟได้ง่ายนะคะ
ก็ถ้าสมมุติว่ามีใครต้องจุดทูบจุดเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้เจ้า

ขอให้ใช้ภาชนะที่ไม่ติดไฟแล้วก็แข็งแรงเนี่ย

แล้วก็อย่าไปเผาในที่ที่มันใกล้กับวัตถุไวไฟ
อย่าไปเผาใกล้ต้นไม้ใกล้กิ่งไม้ใกล้กองใบไม้กองขยะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปเผาที่แบบโล่งเลยนะคะ
แล้วใครที่เผากระดาษเงินกระดาษทอง
ก็คืออยู่จนมันไหม้จนดับสนิทก่อน

ใช่ค่ะคือเอาให้เสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดก่อน

ทุกอย่างต้องคือมันต้องไม่มีประกายไฟอะไรเหลือแล้วอะ

คือบางทีมันพรุ่งนี้เช้าจะไม่เหลือเลย

ถ้ามีลมมามันมีละอองเปลวไฟขึ้นมาได้

พี่เช้าคือใช้เทคนิคคือใส่ฟอกกี้

เวลาที่ไหม้อ่าไหม้ปุ๊บพี่ก็จะฉีดรอบ

ซึ่งก็เผากันหมดนะพรุ่งนี้เนาะ

น่าจะตามประเพณีตามความเชื่อนะคะ

คือถ้าไม่เผาก็คือไม่เผาเลยค่ะ ครับผม

เพราะฉะนั้นก็ อ่าฮะ ชุดปีที่แล้วใส่ได้ไหมคะ ไม่
ก็มันเป็นก็ตอนเขายังมีชีวิตอยู่เขาก็เผา
แล้วถ้าสมมุติจากใจจริงอะมันเหมือนแบบ
ถามว่าอยากเผาไหมก็เห็นแบบว่าคนเป็นป่วยกันเนี่ย
ก็ไม่ได้อยากเผาแต่มานอนคิดเมื่อคืน

แล้ว กระดาษเงินกระดาษทองจะเอาเงินที่ไหนใช้วะถ้าสมมติไม่เผา
อะไรอย่างเงี้ยปัญญาอ่อนเนาะบางทีอะ

คือขึ้นไปมันจะเป็นอีกเมืองนึงอย่างนี้เหรอคะที่
คือเขาจะเขาจะมีกายทิพย์ไหมหรือว่าเขาจะอิ่มทิพย์ไหม
เราก็ไม่เคยตายไงนึกออกปะล่ะ

มันเป็นไปได้ไหมว่าสมมุติทำพิธีเสร็จแล้ว

ตามวัดจีนในที่สุดแล้วเขาต้องเอาไปเผาต่างข้างนอกเมือง
ถูกต้องไหมหรือเวลาเราปัดสะดอกเคาะ

พรุ่งนี้จะเริ่มเริ่มเริ่มปีชง
ไปปัดเนี่ยไปปัดปัดปุ๊บ

บางที่จะหมดทุกหมดโศกก็ต้องเผา
แล้วถ้าไม่เผาแล้วทุกโศกโรคภัยเราอยู่กับเราล่ะ

เผาในส่วนหนึ่งที่มันแบบรู้สึกว่าถ้าสม
เผาแล้วมีเตาที่มันกระจัดควันได้

วัดเล่งมี ใช่ครับตามที่บอก ดูดควันอย่างเงี้ยใช่ไหม
เขาสามารถที่ดูดควันขึ้นไปแล้วก็มีที่กรอง ไม่เขาเป็นเตาเผาของเขาโดย ไปเผาที่เมนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ วันเนี้ย
ทั้งไอ้ไข่อะวัดไอ้ไข่อะวัดไอ้ไข่เนื่องจากคนไปจุดประทัดเยอะวัดพานบุญอย่างเง

เขาไปทำแบบที่เผาแล้วก็ควันปุ๊บ

เพราะชาวบ้านบอกโอ้พอเหอะจุดประทัดทั้งวันอะไรอย่างนี้
นึกออกป่ะ อันนี้เลิศแต่ถ้าสมมติทุกคนจะไปทำเครื่องโอโซนก็จนไงหนู ก็เลิศนะ
ใช่เพราะก็ราคาสูงอยู่เสียค่าใช้จ่ายด้วย
ใช่ไหมล่ะใช่ค่ะคุณผู้ชมก็เอาที่สบายใจ
แต่เห็นด้วยเหมือนกันเออว่ะอย่างว่าไอ้ไก่
ก็เป็นนำร่องว่าสมมุติโอเคล่ะหยุดหยุดความเชื่อของคนไม่ได้

มันอาจจะเป็นที่คนเป็นคนเป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละที่เรากังวลไปเองเออเป็นเป็นฝั่งคนเป็นที่เราไม่สบายใจกังวล คนข้างล่างนี่แหละ
ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ปีนี้ถ้าสมมติเราไปถึงตลาดเก่าทุงเยาวราช
ซึ่งจริงแล้วมันไม่คึกคืนมาสักสามปีแล้วล่ะ

เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องยอมรับว่าตรุษจีนเยาวราชนี่คึกคืนจริง
การกลับมาของเยาวราชวันนี้พี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนก็ต่างออกมาจับจ่ายใช้สอย
ซื้ออาหารคาวหวานกันเนี่ยพร้อมเครื่องเส้นไหว้กันอย่างคึกคักพอสมควร
อย่างวันนี้นี้เขาเรียกว่าวันจ่าย
โดยปีนี้ถือเป็นปีแรกหลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็
ที่มีการจัดงานเทศกาลตรุษจีนที่เยาวราชเนี่ยนะครับ
มีแน่นอนสิ่งที่ขาดไม่ได้หมูเห็ดเป็ดไก่
เขาเปิดเผยถึงราคาความต้องการไก่สดช่วงเทศกาลตรุษจีนว่า
ปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าราคาเนี่ยไก่เองก็ขยับสูง
กว่าช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ก็โอเคล่ะเราก็ยังพอแตะต้องกันได้
เป็นกิโลละสิบบาทต้องขึ้นอะโลละสิบบาท
ปัจจัยที่ทำให้ไก่สดมีราคาสูงขึ้นเนี่ยอย่างแรกเลย
เนื่องจากผู้บริโภคเนี่ยหันมาบริโภคไก่ในช่วงตรุษจีน
เพราะยังมีราคาถูกกว่าเนื้อสัตว์อย่างอื่น อ่าใช่
ถ้าเทียบแล้วไก่มันยังถูกกว่าเนื้อสัตว์อื่นน้อง
แต่ว่าไก่ไก่ไทยหรือว่าไก่บ้านเนี่ยตอนนี้ราคาสูงมากนะมด
ตัวตกสี่ร้อยบาทนะสี่ร้อยบาทฮะนะฮะ

แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นไก่ที่ไก่เลี้ยงเนี่ยก็ราคาจะดรอปลงมาอยู่อีกราคาหนึ่ง
น้องยังบินอยู่เลยอะ อืมแต่ถ้าไก่บ้านก็จะราคาสูงเพราะว่าเขาบอกว่าแบบเวลาไปนึ่งแล้วเนื้อมันจะอร่อย อ๋อ
เขาบอกว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าไก่สดเนี่ยจะมีราคาขยับขึ้นถึงสิบบาทต่อกิโลกรัม
ซึ่งไก่สดทั้งตัวเนี่ยตอนนี้ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละหกสิบแปดบาท อืม
ไก่สดแบบแยกชิ้นที่เราชอบกันเครื่องในปีกหน้าอกน่องสะโพกขาไก่เนี่ย
ก็ขยับเป็นห้าบาทถึงสิบบาทต่อกิโลกรัม
ขณะเดียวกันกลุ่มเกษตรกรแปรใหญ่นะฮะผู้ปลูกหัวไชเท้า มา

สิบหมู่บ้านเขาใช้เวลาว่างจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตพืชไร่เนี่ย
ในช่วงเว้นว่างจากการทำสวนข้าวโพดกันเนี่ย
ก็หันมาปลูกหัวชัยเท้ากันน้อง
ตอนนี้หัวผักกาดพืชระยะสั้นเพราะว่าตรุษจีนเนี่ยผักก็จะเป็น
ครับ อ่าใช่ ผักก็จะเป็นเหมือนกัน นะฮะ
ว่าเว้นเขาปลูกกันแบบว่าโอเคล่ะก็ได้เหมือนเป็นรายได้เสริม
ถูกต้อง ก็ดี ซึ่งพื้นที่แห่งเนี้ยผลผลิตจะสูกถูกไปที่ตลาดสี่มุมเมือง
เพราะมันใกล้กันสระบุรีกับตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยใช่ครับผม
แล้วก็ตลาดไทยเนี่ยหัวใช้เท้ากำลังเป็นที่ต้องการของตลาดนะฮะ
แต่ละวันจะมีหัวใช้เท้าออกสู่ตลาดเนี่ยเฉลี่ยวันละแปดสิบถึงร้อยตัน อ่า
มีผลผลิตออกสู่ตลาดเพียงสามสิบตันต่อวัน ครับผมเพราะว่าตรุษจีน
นี่ต้มจับฉ่ายต้องมีไหว้ นะฮะ ถูก ก็เกษตรกรตอนนี้เขาบอกเออช่วงต้นปีเนี่ย
คนที่ทำแบบพืชตามฤดูกาลนะฮะน่าสนใจเหมือนกัน
วันนี้เห็นไหมฮะพืชผักตัวเองไปสุรินมาเนี่ย
เห็นว่าไงรู้ไหม คนแถวสุรินทร์เนี่ยเขาไม่ได้รวยจากอย่างอื่นเลยนะ อะไรมด
รวยจากเกษตร เกษตรล้วนเลยน้องเรียนจบจากอังกงอังกฤษมา
เรียนจบมาแบบว่าจากเมืองนอกเมืองนาลูกหลาน พ่อแม่ก็บอกให้กลับอยู่ที่สุรินทร์
มาบริหาร แล้วเขาก็แบบว่าในที่สุดเรารู้อยู่แล้ว
ข้าวที่อร่อยที่สุดของประเทศไทยอยู่ที่ไหน ทุ่งกุลาร้องไห้
มันก็แปลกว่าจะต้องไปปลูกแถวสุรินศรีสะเกด

กันแบบอ๋อก็คือดูแล้วแบบปรับคุณภาพให้ดีขึ้นแบบ

แล้วประมาณหนาวกลางปลายเนี่ย

แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวโพด
พอว่างเว้นจากช่วงปลายฝนต้นหนาว

เพื่อไม่ให้พื้นที่ของเขาเนี่ยว่างเปล่า

ประมาณสักแปดสิบถึงร้อยตันต่อวัน
ผลิตได้อยู่ที่สามสิบตันต่อวันเอง อืม

เพราะฉะนั้นแล้วปลูกหัวใช้เท้าเวิร์คมาก

อ่าคะน้า อ่า ที่มาทำจับฉ่ายอย่างงี้นะคะใช่ไหม
ใช่มีหัวใช้เท้ากวางตุ้ง
สี่ร้อยห้าสิบค่ะเป็ดโลสี่ร้อยบาท
เอาอย่างเงี้ยเซ็ตไหว้ชุดหนึ่งอะ หมูชิ้นหนึ่ง ซาแซนะ
ไก่ ยังไม่ต้องไปพูดถึงกุ้งหอยปูปลานะ ใช่
หมูไก่อะไรอย่างเงี้ย หมูเป็ดไก่ หมูเป็ดไก่ ฮะ
อย่างนั้นแหละพันกว่าบาท พันกว่าเกือบสองพันแล้วหมด อืม
นะฮะเฉพาะซาแซสามอย่าง ผลไม้ตอนนี้ก็โอ้โห ผลไม้อะ
ราคาดีดมากนะครับผมนะสตอเบอรี่แล้วก็รวมถึง
ผลไม้ส้มส้มอย่างเดียวเนี่ยโอเคอยู่ กล้วยหอมตกหวีละร้อยอ่าส้มแอปเปิ้ล
กว่าบาทอะ โอ้โห ไปเคารพธงชาติกันก่อน
เดี๋ยวกลับมาฮะ ครับผมกล้วยหอมแล้วไปเคารพธงชาติครับ
เอาละฮะเมื่อวานนี้เมพรีมายา อย่างที่บอกว่าเฮ้ยใช่ค่ะ
คนเราไปมโนภาพว่าเขาโดนนู่นโดนนี้เขาโดนแค่เรื่องที่ว่า
บอก หกพัน ได้สิบห้าล้าน อืม ใช่เขาบอกลงทุน หกพัน ฟันกำไร สิบ
ล้านในสามเดือน อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนางสักนิดนึง
ว่าคนบอกอู้นางโดนเรื่องยาหรือไม่มี ไม่เกี่ยวนะ
นางโดนเรื่องเดียวคือไปพูดเหมือนว่าเนี่ยโฆษณาเกินจริง
มาลงทุนกับเราสิหกพันเดี๋ยวได้สิบห้าล้าน ต้องไหม ครับผม ฮะ
เขาก็บอกว่ามันเหมือนคล้ายกับการระดมทุนอืมเหมือนแบบว่าโอเคละ
บางคนบอกหกพันใช่ไหมถ้าเกิดวันหนึ่งฉันมีหกหมื่นล่ะ
สมมุติจะมีหกล้านล่ะแล้วไปลงระดมทุนอย่างเงี้ย
ไปสร้างความเชื่อแบบเหมือนกันแบบว่ากลัวจะเป็นแชร์ลูกโซ่
เข้าเข้ากลัวกันว่าจะเข้าแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า คือเขาโดนเรื่องของโฆษณาชวนเชื่อ
แล้วก็เรื่องพรบคอมนะคะซึ่งแท็กไลน์หลักก็นั่นแหละที่บอกว่า
ลงทุนหกพันฟันกำไรสิบห้าล้านในสามเดือนนะคะเมื่อวานเนี่ยเขามามอบตัวใช่ไหมคะ
แล้วก็มีการสอบปากคำกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะคะก็มีการสอบปากคำ
บอกว่าสอบกันมาราทอนมากประมาณแปดชั่วโมงกว่า อืม
ซึ่งคุณเมย์ไม่ได้มาคนเดียว คุณเมย์พริมยาหรือว่าคุณพิษนรีตันติวิทย์นะคะ
มาพร้อมกับพวกรวมห้าคนหมายจับที่เธอโดนเนี่ยก็คือโดยความผิด
โดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน
หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประกันที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน
ประโยคเมื่อกี้นี้แหละลงทุน หกพัน ฟันกำไร สิบห้า ล้านใน สาม เดือนนะคะ
ซึ่งเธอมาบอกว่าเธอมาปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าเธอไม่ได้หลอกลวงประชาชน
ในการทำงานเธอสู้ชีวิตหนักมากนะแล้วเธอก็มีแต่สร้างสิ่งดีคืนสู่สังคม
เมื่อเช้าค่ะคือคุณเมย์แล้วก็พวกรวมห้าคนเนี่ยถูกสอบปากคำแยกแบบละเอียดยิบเลยนะคะ
ประเด็นหลักที่โดนสอบปากคำเนี่ยมีประเด็นธุรกิจการได้มาซึ่งผลกำไร
การออกแคมเปญในลักษณะชวนเชื่อแล้วก็ประเด็นอื่นที่เกี่ยวข้อง ครับ
เขาบอกว่าคุณเมย์ให้การภาคเศษ คำว่าให้การภาคเศษคือรับบางอัน ปฏิเสธ บางอัน ใช่ค่ะคือไม่ได้รับทั้งหมดและไม่ได้ปฏิเสธทั้งหมดนะคะ แบ่งรับแบ่งสู้ ใช่ครับ
โดยหลักคือเธอบอกว่าเธอไม่ได้มีเจตนาจะหลอกลวง
ซึ่งคุณเมย์กับพวกห้าคนก็มีการยื่นขอประกันตัวในชั้นสอบสวน
พนักงานสอบสวนพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราววางเงินสดหนึ่งแสนบาทเป็นหลักทรัพย์นะคะ
ส่วนกรณีที่โลกออนไลน์เขามีแชร์ข้อความจากเฟซบุ๊ก
ที่บอกว่ามาจากหน่วยป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
ตั้งรางวัลนำจับเมพรีมยาคนแจ้งเบาะแสได้ห้าแสนบาท
เรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์บอกผมขอชี้แจงหน่อยได้ไหม

ทางฝั่งกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ไม่ได้มีการตั้งรางวัลนำจับอะไรเลย

เพราะว่าพอย้อนกลับไปดูเฟซบุ๊คต้นทางที่แชร์ข้อความนี้เนี่ย
ปิดเฟซบุ๊กแล้วก็ลบโพสต์ออกไปแล้วนะคะ
เรื่องต้นปฏิบัติการนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่ายุทธการพึ่งแตกรัง

ก็มีการควบคุมตัวผู้ต้องหามาทั้งหมดสิบเอ็ดรายตามรายชื่อได้หมดแล้ว
หนึ่งในนั้นมีน้องนิ่มนะคะน้องนิ่มพริมายาหรือว่าคุณรัชนัน
น้องนิ่มเป็นตัวแทนธุรกิจพรีมายา
ซึ่งก็คือคนที่โพสต์ภาพกับรถยนต์หรูอะค่ะ

โพสต์มีไปยืนเต้นอะไรอย่าง

แล้วก็เนี่ยน้องนิ่มเนี่ยนะคะแต่น้องไม่ได้มีสีหน้าเคร่งเครียดนะคะ
น้องก็สีหน้ายิ้มแย้มไม่ได้วิตกกังวลอะไร
น้องบอกว่าก็มาให้ปากคำแสดงความบริสุทธิ์ใจ
พอผู้สื่อข่าวถามว่าซื้อรถหรือยัง
เลี้ยงครอบครัวและลงทุนหกพันบาทได้กำไรสิบห้าล้านจริง
มีหลักฐานทุกอย่างและส่งให้ตำรวจหมดแล้ว

เพราะว่าคลิปนี้จริงก็คือเป็นคลิปของน้องอะถูกไหมคะ
ออกมายืนโพสต์ท่าถ่ายกับรถพอใช่ไหมรถหรูใช่ไหมคะ
บอกว่าเนี่ยแล้วมันมีข้อความเขียนเนี่ยว่า
ลงทุน หกพัน ได้กำไร สิบห้า ล้านใน สาม เดือน
ไม่คิดเลยว่าจะมีชีวิตแบบนี้นู่นนี่นั่นโน่น
ยืนยันว่าน้องลงทุนหกพันจริง
แล้วก็ได้เงินสิบห้าล้านในสามเดือนจริง
มันก็จะเข้าข่ายพรบคอมคือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จถูกไหมคะ
อาจจะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเกินจริงหรือว่าเข้าข่าย

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้แหละคือน้องต้องส่งเอกสาร
แล้วก็หลักฐานต่างในการชี้แจงว่า

ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อหรือว่าเกินจริง
ซึ่งน้องบอกว่าน้องส่งเอกสารให้กับตำรวจไปแล้ว

ขนาดคุณเช้าเองก็เคยตุนของ

เพราะว่านี่อาหารเสริมที่บ้าน

วางไว้ที่พื้นที่บ้านพร้อมหมดเลยฮะ

เขาจะใช้ตัวแทนด้วยกันเองเนี่ย

บาทเนี่ยหนูได้รับของมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

หมื่นสองหนูได้กำไรสองพันแล้วภายในหนึ่งวัน

อ้าวเงินเก็บเรามีในแบงค์จะมีอยู่สองแสนเงินเก็บ

ถ้าสมมุติสองแสนปุ๊บเราไปฝากแบงค์ทั้งปี

เพราะไม่มีไม่มีหน้าม้ามาซื้อแล้วว่างั้น

ตอนนี้ปวกที่บ้านนี่คือผอมหมดเลยนะฮะ

ถ้าคุณทำลงมือทำ

คุณมีเทคนิคมีวิธีการเนาะในการขาย

แต่ทุกวันนี้มันคือออนไลน์

แล้ววันนี้เมื่อก่อนมันก็ยังไม่เยอะขนาดนี้

โอเคได้กำไรจริงได้ผลตอบแทนจริงมีคนซื้อจริง

ทีนี้มีคนอยากขายเพิ่มมากขึ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วรายต่อไปก็คือ

เพื่อตัดราคากันแล้ว พอตัดราคากันมาก

ไม่มีคนซื้อของสต๊อกอยู่ในบ้าน

เราก็ไม่รู้ว่าเราผิดหรือเขาผิดด้วยนะ

ถ้าลองคิดตามรูปแบบที่พี่มดพูดอย่างนี้

ก็เป็นหนึ่งในตัวแทนเหมือนกันอย่างนี้

หนูเนื่องจากหนูเป็นมือที่สองค่ะ

ป่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างแรกอะอ่า อืม

เมหรือเมพรีมายาอันนี้ยอมรับไม่ได้รู้จักเขา
นางเนี่ยก็ไม่ได้โดนเรื่องอื่นแค่โฆษณาเกินจริง

ปรากฏว่าชีวิตของเขาเนี่ยค่อนข้างจะหรูหลา

ต้องยอมรับว่าคนไปติดตามเขาเยอะ
ทุกอย่างคือการเด็กวัยรุ่นเนี่ยยึดหลักไลฟ์สไตล์ของเขา

เมื่อก่อนเป็นเด็กที่ต้องไปปิ้งหมูปิ้งขาย

ว่าวันหนึ่งขนาดคนคนหนึ่งมาจากใต้

เพราะแฟนพี่ก็เนี่ยดูจากโฮปตอนเนี้ย

ใช่ไหมล่ะถามว่า
เราจริงแองจี้หล่อนไม่อยากมีชีวิตอย่างนี้เหรอ?
หนูจำน้องคนนี้ได้อยู่ในโซเชียลชอบแชร์กันตอนนั้นที่เรื่องว่าได้เงินเยอะเนี่ย
แล้วน้องเมย์เขาก็ไปหาที่บ้านด้วยนะ
ไปหาที่บ้านว่าเนี่ยชีวิตเขาเนี่ยเป็นแบบนี้
แล้วก็สัมภาษณ์ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นตัวแทนขายแล้ว

ความจริงมันมีทุกอย่างมันมีมานานแล้ว

แต่ถ้าขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าเปิดมาขนาดนี้แล้วมันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ย

และชีวิตน้องนิ่มตอนนี้จากบ้านวันนั้นที่ให้สัมภาษณ์
กลับบ้านในวันนี้น้องนิ่มมีชีวิตความเป็นอยู่แบบไหน

อันนี้คือข้อดีของโซเชียล
เมื่อก่อนทุกอย่างมันจะเงียบจบไป

นี่คือ สิบห้า ล้านที่ได้กำไรใน สาม เดือน

เราจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน
หรือเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับเทคนิคการขายบางคน

อะ before อ่าปั๊บ แต่ก็ใส่ใส่ซองเส้นใหญ่อะนะ
กินกินกินกิน เออสวยขึ้นสวยขึ้น
ไม่เขากินหลายวันกินไปเรื่อย
พัฒนาการในการลดเนี่ยสต๊อกของเนี่ย

นี่กล่องนะฮะนี่ ออเดอร์ออเดอร์ นี่คืออะไร

แต่ถ้าขนาดนี้ถ้าไม่มีเงินขนาดนี้มิ้นจ้างคนแพ็คแล้วนะ

คุณขายแค่น้ำพริก คุณขายแค่กับข้าวในบ้าน

วันนี้อยู่ที่คอนเทนต์ว่าคุณมีคอนเทนต์ขายของยังไงให้

แพลตฟอร์มรองรับทุกอย่างไว้หมดเลยหลังบ้งหลังบ้าน

ที่กู้มากู้มาวางอะไรอย่างนี้เนอะ
มันคือเอาปลาเมื่อก่อนเราก็ต้องเอาเหยื่อไปตกปลา
แต่ทุกวันนี้เขาไม่ใช่เหยื่อแบบที่เราโตกันมาแล้วไง
เขาใช้ปลาแซลมอนเขาใช้หูฉลามตกปลากันแล้วลูก

คิดว่าเป็นคฤหาสบ้านหลังใหญ่เป็นบ้านของเขา

หนูจำไม่ได้เหรอลูก วันดี คืนดีอะ แล้วก็ ถ่ายกัน อืม
เรายังเชื่อเขาเลยเขายังได้ไปเป็นพันล้านเลยว่า

คนมันเดือดร้อนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันถึงมีหนี้นอกระบบไงหนู
เพราะทุกคนบอกว่าโอเคละสมมุติเราไปเอาหนี้นอกระบบมาปุ๊บ
เราเอามาลงทุนตรงนี้เดี๋ยวมันจะได้อย่างนี้กลับมา
ทุกคนเริ่มต้นเนี่ยเจตนาดีหมด
แต่ในที่สุดแล้วมันมีคนเดียวที่ได้เงินไปหมดเลย
ถูกป่ะ ถูกนั่นแหละก็ต้องวินาทีนี้เทคโนโลยีมันเร็วแต่เราก็ต้องระวังตัวเองกว่าเมื่อก่อนเยอะนะ ต้นขั้วเนาะแม่เนาะ ก็คือไม่มีอะไรที่ได้เงินเยอะได้เงินง่าย เมื่อก่อนเรามาจากความเชื่อใจแต่ตอนนี้เรามาจากที่แบบว่า
ความโลภของเราเองแล้วก็ความอยากจะเป็น want to be ที่อยากจะเป็นเหมือนเขา
เหมือนมีข่าวหนึ่งที่แอดมินเขาส่งข้อความมาที่แฟนเขาผูกคอตาย
มินก็บอกไลน์ไลน์มาบอก ไม่โลภก็รอด ถูกไหม แรงมาก แต่มันด่าได้
แสบและตรงสุดนะ มันด่าที่สุดถ้าเราไม่โลภก็รอด

ที่จริงและเหมาะกับโซโลแกนสำหรับยุคพศนี้
แต่แต่ก็ต้องไม่เลวด้วยนะคนทำอะ
นั่นก็เลวไงอันนั้นเรา กากบาทไปแล้ว เออ
แต่ตัวพวกเราเองก็ต้องท่องไว้ไม่โลภเราก็จะรอด
ไปกันต่อฮะ กับดารินยัง ครับผม อ่า
กับคุณซาร่าคาซิงกินี่เนี่ยสรุป

ทุกสื่อก็ยังดารินลารินดารินนะเขาชื่อดาเรียวเหรอแม่ ดาเรียวเหรอ นะครับ

ก็มีเพจปล่อยข่าวออกมาว่าจริงแล้วเนี่ย

ไปมันจะจับง่ายขนาดนั้นเองเหรอ

ความจริงมันจะจับได้ง่ายถ้าคนเรามันจะหนีมันหนีมาตั้งนานแล้ว
ซาร่าเนี่ยได้ติดต่อสายการบิน
เช็คหมดเลยให้สามีได้เข้าออก

สายการบินทั่วโลกสามารถเช็คตรวจสอบระบบตมได้ด้วยเหรอ

เขียนข่าวแล้วก็เสพข่าวอย่างมีสติด้วยนะคะ

คุณซาร่าออกจากหลุมแล้วเหรอครับ

ตอนแรกผมกะจะไม่อะไรกับแกแล้วนะ

แต่แกเถไถไปเรื่อยเรื่องสายการบินไทย

ซึ่งซาร่าก็ได้ตอบโต้นะครับ

แล้วแคปโพสต์จากเพจเนี่ย

มินนั่นแหละที่แสดงตัวออกมาแล้วว่า
เอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ซาร่าคงไม่ออกมาพูดความจริงอยู่แล้ว

ซาร่าเนี่ยว่าดารินยังมีหมายจับ
พร้อมโพสต์ภาพข้อความการคุย
ระหว่างซาร่ากับทนายเก่าของดารินแล้วก็

ซาร่าตอบว่ารู้รู้ครับ
ส่วนถ้ารู้แล้วทำไมยังพากลับมา

ซาร่าเนี่ยเข้าถึงข้อมูลรายชื่อผู้ที่มีหมายจับได้
เมื่อซาร่าเห็นว่าดารินเนี่ยยังไม่มีชื่อ
อยู่ในแบ็คลิสต์ ที่ เขาที่เขาเดินทางเขาออกนอกประเทศได้คือแสดงว่ายังไม่มีชื่อ แบ็คลิสต์ของ immigration หรือ ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะฮะ ซาร่าก็คงคิดในใจว่าผัวกูไม่มีหมายจับแบบที่ทนายทัชชัยบอกว่านิ อ่า คน สงสัยว่าทำไมถึงแบบไม่มีชื่อแบ็คลิสต์ขึ้น อ่าครับ ใช่ฮะตม

น่าจะได้รับข้อมูลผิดพลาด คือตัวนางเองอะก็ได้รับข้อมูลที่ผิด อ่าใช่
พลาดเรื่องหมายจับ แต่คิดว่าดารินเนี่ยยังมีโอกาสไปใช้ชีวิตข้างนอกตาม
ทางตมเนี่ยได้รับเรื่องว่าดาริลเนี่ยเป็น ผู้ต้องหาเนี่ยคดีแบบว่าเป็นแบบติดแบ็คลิสต์เนี่ย
ก็คือทางรายงานเนี่ยมาช้ามาในเดือนต้นเดือนมกราคม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คือดาริลเนี่ยเขาก็เดินทางระหว่างอ่า
สิงคโปร์กรุงเทพมาไทยเนี่ยเป็นแบบไปกลับไปกลับบ่อย แล้วก็ที่สำคัญคือดาริลเขามีพาสปอร์ตสองเล่ม
ชื่อเนี่ยอาจจะเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งแล้วก็ชื่อจริงอาจจะเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่ง
ข่าว Forex มันตั้งแต่เดือนไหนนะพี่มด โอ้โหปีแล้ว
กลางปีไหมคะ คนที่เริ่มเล่นข่าวฟอร์จริงคือเคนโด
แต่ตอนนั้นไม่ได้มีใครให้ความสนใจเยอะ
แต่ตอนตอนหมายจับกลุ่มสามที่มีแดเรลออกมาตอนนั้นก็ประมาณสัก ปลายปีที่แล้วไหมคะ

ใครจำได้ไหม เรากำลังอ่าน พิงกี้เข้าไปอยู่ในคุกสามเดือนอะสามสี่เดือนอะ พิงกี้
แปลว่าสามสี่เดือน พี่ว่าประมาณสักไตรมาสที่สามปีที่แล้ว
ว่าสามสี่เดือนหมายยังไปไม่ถึงสตม นานมากเลยนะคะ ใช่เขาว่าอย่าง
ก็สามารถเดินทางเข้าได้พอ อ่า พอรู้ว่าเป็น อ่า ผู้ต้องหาในส่วนของ สิบหก คนที่เป็นชุดหลังสุดเนี่ย
เขาก็เลยรีบส่งชื่อไปที่ตมก็เลยมีชื่อของดาริลขึ้นมาแล้วก็สามารถจับกุมตัวได้ที่ภูเก็ตนั่นเอง นะครับ
อันนี้อาจจะเป็นความล่าช้าหรือว่าอาจจะเป็นการสื่อสารที่มันคลาดเคลื่อนระหว่างหน่วยงานของตม.แล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
แต่บางทีก็ไม่รู้แหละบางทีตำรวจเขาก็มียุทธวิธีของเขาอาจจะเหมือนกับว่าหลอกให้ตายใจแล้วก็ค่อยแบบรวบอะไรอย่างนี้
ตำรวจหลอกให้ตายใจแล้วค่อยรวบถูกไหม เราจะเห็นข่าวเราจะเห็นข่าวเพจแต่จะรู้เร็วกว่าเรา ถูกป่ะ แล้วตำรวจหลอกสื่อด้วยนะ ถูก
ข่าวหลักอย่างพวกเราจะรู้ช้ากว่าเพจ สักพักเพจสมมุติวันนี้จะไปเจ็ดแปดโมงเพจจะบอกเราแล้วก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อะไรที่บางทีมันไม่สามารถ confirm หน้าจอได้ด้วยกฎหมาย

แต่ว่าทางออนไลน์นะตอนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า
สามารถควบคุมได้ขนาดนั้นมันก็เลยจะไปทางนั้นก่อน อ่า

คุณผู้ชมครับมาเช็คกันหน่อยดีกว่าว่า
แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมเนี่ย
ตอนนี้มันมีแอปพลิเคชันที่น่ากลัวแล้วก็
ที่สำคัญคือมันมีมากกว่า สองร้อย แอปนะฮะ
แอปพลิเคชันที่จะดูดเงินในมือถือของคุณผู้ชม

ด่วนครับสองร้อยแอปอันตรายนะครับ

ใครมีในมือถือรีบลบเลยนะครับ

ล่าสุดครับทางเพจกระทรวงดิจิทัลนะครับ
ได้เปิดเผยรายชื่อแอปอันตรายมากกว่า สองร้อย แอปครับ
พร้อมเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่ออย่าโหลดนะฮะ
งั้นอาจจะสูญเงินแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวได้
ใครมีในเครื่องรีบลบทันที
ที่มาในรูปแบบของแอปพลิเคชันครับ
ซึ่งกระทรวงแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการ
ความรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับ
แห่งชาติหรือว่าสกมชนะครับ
ได้ตรวจสอบมาโดยตลอดครับ
พบปัญหาที่สำคัญที่ส่งผลกระทบต่อประชาชน

สามารถขโมยข้อมูลหรือควบคุมเครื่องโทรศัพท์ได้

และก็ควรอัปเดตระบบของเครื่องโทรศัพท์
ให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดอยู่เสมอนะครับ
และขอให้ระมัดระวังในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน

ถ้ามีเกี่ยวกับการเงินก็อาจจะถูกโอนเงินออกไป
ที่เรียกว่าใช้แอปดูดเงินนั่นเอง
ว่าไม่ให้มีแอปเหล่านี้ในระบบ
เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนหลงกลแล้วก็โหลดเข้าไป

โดยใช้ชื่อเดียวกับผู้ส่งที่เป็นธนาคารครับ

แล้วก็หลงเชื่อว่ามาจากหน่วยงานนั้นจริงครับ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยหน่วยงานส่วนใหญ่เนี่ย

โดยให้สังเกตรูปแบบเนื้อหาที่อาจจะเป็นสิ่งดีเกินจริง
หรือทำให้หวาดกลัวเช่นอะไรบ้าง
คุณได้รับอนุมัติวงเงินกู้ ห้าหมื่น บาท

ถูกต้องคลิกลิงก์นี้แล้วคุณจะได้รับเงินกู้ ห้าหมื่น บาท
หรือว่าโปรดยืนยันรหัสผ่าน
ฉะนั้นบัญชีของท่านจะถูกระงับการใช้งาน
โดยนะครับผมนะคนร้ายอาจจะตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงาน
นอกจากนี้ฮะหากจะติดต่อหน่วยงานใดๆเนี่ย
ผ่านทางออนไลน์ควรติดต่อผ่านแอปที่ได้ตรวจสอบ
และว่าเป็นแอปของจริงนะครับ
หรือไปที่เว็บไซต์ของเขานั่นเอง
ซึ่งก็จะเป็นเว็บจริงนะครับที่มีวิธีการสังเกต
เป็นเว็บไซต์ที่จดทะเบียนในประเทศไทย
ซึ่งอันนี้เนี่ยได้ตรวจสอบยืนยันตัวตนอย่างถูกต้อง

ตอนนี้ก็ไปดูที่โทรศัพท์ของคุณเลยนะครับว่า
เอ๊ะมันมีแอปแปลกที่เรา เข้ามาเนี่ย
โดยที่มันไม่มีการยืนยันว่าเป็นแอปที่มีจากอ่า
อันนี้นี่มีมากกว่า สองร้อย กว่าแอป
อันไหนที่มันไม่สำคัญพี่เชาว่าก็อาจจะลบลบลบลบไปบ้างลบๆไปบ้างเถอะ
ทำให้โทรศัพท์เราเนี่ยมันโล่งขึ้นด้วยแล้วก็ ทำงานเร็วขึ้นด้วย เอาจริง วันนี้
ต้องประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรรู้ไหมแอปส่วนหนึ่งเว้ย
แต่ทุกวันนี้เราอย่าโหลดอะไรง่ายเกินอันนี้เราต้องรู้ก่อนอันดับหนึ่ง
สองอย่างที่พี่บอกอะวันนี้สมมุติคนสมมุติแองจี้อย่างเงี้ย
ไปกู้เงินแบบว่ากู้เงินด่วน
มันสามารถดูดเบอร์โทรศัพท์คนที่อยู่ในนี้ไปได้หมดเลยนะ
แต่มันยังเอาไลน์ไม่ได้ยังดูดไลน์เราไปไม่ได้
มันดูดได้เฉพาะเบอร์โทรศัพท์นอกจากคุณตั้งไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันนั่นแหละ
มันถึงเข้าไลน์คุณได้ ถูกต้อง ใช่ใช่ ส่งไปทั้งวันเลยค่ะลบทั้งวันก็มาทุกวันค่ะ อืม
ดงว่าคนรอบตัวเราอะมีคนไป

คือหลังเดี๋ยวนี้ค่ะพอมันเป็นดิจิทัลใช่ไหมคะ
มักจะผูกทุกอย่างไว้ด้วยกัน
คุณจะต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ให้เราด้วย
คุณอาจจะได้ข้อมูลทั้งยวงที่คุณผูกไว้ก็ได้
เพราะว่าตอนนั้นคนเรามันตาบอดมันจะต้องเอาเงินให้เอาเงินให้ได้

จากคอนแท็กที่เรามีเบอร์อยู่ในเครื่อง

ใครมีไลน์ให้แอดให้อัตโนมัติเลยไหม

ขึ้นหมดตึ้ง ใช่ใช่ใช่ค่ะหรือบาง

ให้ไลน์สามารถแอดจากเบอร์โทรศัพท์ได้
คือแค่เมมเข้าไปปุ๊บมันก็เด้งไลน์ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะอืม
ถ้าเขาได้เบอร์เราไปไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนใดก็ตามเนี่ยมัน

อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีมันผูกแล้วโยงกันไปหมดอะไรอย่างเงี้มันก็มีโอกาส

เรื่องของการให้ข้อมูลที่มันมีความปลอดภัย
ข้อมูลที่มันเป็นส่วนตัวหรืออะไรอย่างนี้
คือมินว่าเดี๋ยวนี้พอมันเริ่มรองรับดิจิทัลมากขึ้นใช่ไหม

กำกับไว้ด้วยนะคะวันที่เท่าไหร่และงานอะไร

อันตรายอีกนะครับผม

ไปพักกันสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาพรุ่งนี้

อาจารย์ลักษณ์เขาบอกแม่วันดีขอพรเสริมเห่ง
อ่านะฮะช่วงหน้าสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับนะ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ
ขอบคุณยาอมกำกิ๊กเพียงถูกต้องไหม ถูกต้องแล้วใช่ไหม ขอบคุณโอ้โห กำกิ๊กเพียง อ่า
ได้ทั้งปีเลยฮะส่งมาให้เมื่อวานนี้
ฝันผูกแล้วนะตอนนี้ โอ้โหส่งมาแบบว่า จริงๆส่งมาเยอะมาก อ่า
กล่องเบลอใช่นะครับเข้าไปร้านขายยาตะโกนเลยยาอมกล่องเหลือง
อันนี้เลยจำกิ๊กเพียงอร่อยมาก
พี่เช้าก็ชอบใช้เวลาที่แบบระคายคอ
พรุ่งนี้เอาจริงไม่ได้ไม่มีไทยอินอะไรทั้งสิ้นฟังก่อน
พรุ่งนี้ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ คุณอยากจะอันนี้คือความเชื่อขึ้นหน่อยความเชื่อส่วนบุคคล อ่า ครับ
คุณอยากจะแบบว่าอยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่เช่นเปลี่ยนกระเป๋าเงินเปลี่ยนอันนู้นเปลี่ยนเนี่ย
พรุ่งนี้เป็นวันดีซึ่งหมอรักเขาเองก็บอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันขอเงินพระจันทร์
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเวลาที่พระจันทร์กำลังก่อกำเนิดขึ้นใหม่
เป็นวันที่พลังงานของพระจันทร์ก็จะคือจันทราเทพมีพลังมากที่สุด
แล้วก็สามารถส่งพลังได้ดีที่สุดหากเราคิดหวังสิ่งใดเนี่ย
ก็จะมีแต่สิ่งดีเข้ามาเพราะว่า งั้น ซึ่งวันขอเงินพระจันทร์เนี่ย อืมอืม
เปิดทรัพย์วันแรกของปีสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยปีนี้ตรงกับวันตรุษจีนฮะ
คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองมกราคมตีสามสี่สิบห้านาที
ให้พูดง่ายๆ ก็ก็หมายหมอลักษณ์หมายถึงจะต้องอยู่ไหว้รอสวดบ่ายตีสามไม่ไหวเนาะ ไม่

ตื่นเช้าก็ต้องไหว้เจ้าแล้วต้องมานั่งรอถึงตีสามเหรอ
ตรงกับยี่สิบสองก็หมายความว่าคือหลังคืนยี่สิบเอ็ดถูกไหมแม่คือหลังเที่ยงคืนไปแล้ว

นี่ใกล้กับเวลาเทพเจ้า
คือตีสามที่เข้าไปวันอาทิตย์แล้วถูกไหมคะ
ถูกค่ะก็คือหลังเที่ยงคืนของวันเสาร์ เออ อืม
หลังเที่ยงคืนของวันเสาร์ค่ะ ก็คือวันวันเสาร์

นะฮะ แล้วก็วันตุจีนคือก็คือนับจากดวงจันทร์นั่นแหละ
ถูกต้อง ไหว้ไฉสิงเอี๊ยะปุ๊บเสร็จก็ไหว้นี้ต่อเลย ก็คือวัน

ขอพรตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบเอ็ดมกรา
ห้ามพลาดช่วงรุ่งสางของวันอาทิตย์นั่นแหละ
คือก่อนตักบาทก่อนวันอาทิตย์เนี่ย

เขาเผยว่าควรสวดมนต์ขอพรเรียกทรัพย์มาให้เต็มกระเป๋า

หากใครไม่สามารถลุกขึ้นมาสวดมนต์ได้
ก็สามารถสวดได้บวกลบนะ

บ่ายสามสี่ห้าน่ะ เข้าใจ

มดก็เรียกเพื่อนน้องมาอยู่ในบ้าน

หมอลักษณ์นอนเจ็ดโมงเช้าก็ไหว้ได้ตีสามสี่สิบห้า หมอลักษณ์นอนเช้านะแองจี้เนาะ นางนอนหกโมงเจ็ดโมงนะ โอ้การไหว้ตีสี่ อ๋อเหรอหมอลักษณ์นอนเช้าอ๋อจริงเหรอจริง เหรอ
ตีห้าเนี่ยเป็นธรรมดาของนางเลย แล้วงี้ตื่นกี่โมงอะ เขาทำยังไงใช้ชีวิตยังไง อาจารย์เขาก็มักหลังเที่ยงคืนเขาชอบมีสนทนาธรรม
ก็คือมีเกี่ยวกับคุยกับพระอาจารย์อะไรอย่างนี้

แล้วแกก็จะนั่งดูซีรีส์บ้าง
ก็คือใช้ชีวิตเริ่มตั้งแต่เย็นเป็นต้นไป

ก็ลองเรียกหมอลักษณ์มาอ่านข่าวก่อนสามโมงเย็นสิ

วันดีคืนดีก็ต้องเอาฉากไปตั้งไว้บ้านแกปลุกแกตื่นนะเธอ

ฟันทงฟันทงที่ราศีไหนในช่วงนี้น่ะ อัดตีหนึ่งตีสองนะเธอ เออ
นะฮะ วันดีคืนดีหมอลักษณ์ไม่ไม่ตื่นนี่เขายกฉากอะฉากที่เป็น
ฉากด้านหลัง backdrop อะนะเออไม่น่าฉากดำดำนะ ไปบ้านนะ
เพราะมันจะต้องอัปเดตทุกอาทิตย์ถูกต้องไหมล่ะ สมมุติไม่มี ใช่ไง
หมอลักษณ์อ้าวแล้วใครจะเฉลยคำตอบแบบเล่นกันไปน่ะ เออ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาฉากกั้นมันก็ได้ฉากออกก็มืดเหมือนเดิม
นะ ไม่แล้วก็ส่วนมากอาจารย์เขาจะมีพลังวังชาคือ หลังพระ ถูก
ต้องหลังทุ่มนึงมิ้นถ้าหมอรักนะ
แกไปดูเถอะเที่ยงเทิงอะทักไปแค่นั้นแกไม่ทัก
มาดูทำไมทำตัวให้มันดีเอ้าหมอ

ทำนานแกมาเป็นหลายปีมากอะ

หลังทุ่มนึงโอ้โหไม่ทักแกจนฉันต้องเดินหนีอะ
เพราะว่าแกทักถ้าสมมุติทักไม่ใช่ ไม่หยุดเลย
ถ้าทักดีอะดีไป ใช่

คนที่บ้านจะตายอ้าวหมอ

ถูก คือแล้วแต่แก

แล้วเรื่องที่แกทักมันไม่ใช่จะเกิดขึ้นวันสองวันไง
ส่วนใหญ่ มันเป็น แกจะทักไปเลยว่า อ๋อในอนาคต

ปล่อยแกนอนเถอะทั้งนั้นให้แกนอน

ไม่ ไม่ ทักเองเลย ไม่เหรอ เองเลย

ยิ่งไปถามแกไม่พูด แกไม่ ไม่พูด
แกด่ากลับนะ อ่าใช่ ทำตัวให้ดี

นางเห็นปุ๊บเนี่ยตานางแดงนางเดินมาปุ๊บปัง
ปังปังปังอะ เรียบร้อย ก็คือแหละทำนายทายทักนั่นแหละใช่เลย แต่ไปถาม

เขาบอกควรสวดมนต์ขอพรเรียกทรัพย์ให้เต็มกระเป๋าในคืนพระจันทร์แรก
กระเป๋าสตางค์ที่คุณซื้อกันไว้เนี่ยใบ
ใหม่เนี่ยทำความสะอาดกระเป๋าสตางค์ใบเดิม

ไปวัดนี้มาไปวัดนั้นมา

เหรียญทั้งหลายเหรียญพระเหรียญนู่นเหรียญนี้

โดยไม่นำเงินก้อนนั้นที่ใส่ไว้

เออแล้วก็ห้ามคนยืมเงินเราโดยเด็ดขาด

ยืนกลางแจ้งนอกชายคาหรือระเบียงบ้านคอนโด
อธิษฐานขอพรจากจันทราเทพให้มีเงิน

แล้วก็ทำอารมณ์จิตใจเนี่ยให้สดใส

มีแล้วแฟนแกบอกได้ไง

หรือมันมีพลังงานมันอยู่ตอนกลางคืน

เมื่อก่อนฉันทำรายการกับเขาในรายการแรกของไทยรัฐเนี่ยแหละ อ่า
โอ้กว่าจะอัดเสร็จเที่ยงคืนเนาะ

แกก็จะมาดึก แต่ถ้าใครทำ
ดึกไม่ว่าสู้ตายนะแต่ขออย่าเช้า

อืม อะมาถึงเรื่องราวของความน่ารักกันบ้าง

เป็นแมวไทยสามสีครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นแมวมังสวิรัติครับคุณผู้ชมฮะ
เมินเนื้อสัตว์จัดแต่อาหารมังครับ
เชื่อเป็นแมวนำโชคครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีรายงานว่าที่ร้าน
ขายเครื่องสำอางภายในตลาดเทศบาลนครตรังนะครับ
เป็นตลาดเก่าครับพบกับนางสุประวีนะครับ

เจ้าของแมวพันธุ์ไทยสามสีเพศเมียชื่อว่าน้องถุงเงินครับ

น้องถุงเงินเป็นลูกแมวที่มีคนนำมาทิ้งไว้ในตลาด
นางสุปวีนะครับผมก็เห็นแล้วเนี่ยก็เกิดความสงสารจึงเก็บมาเลี้ยงไว้นะครับผม
หวังว่าจะช่วยไล่หนูที่ชอบมาวนเวียนอยู่หน้าร้านนะครับ
แต่พอนำมาเลี้ยงเนี่ยพบว่าเจ้าถุงเงินเนี่ยไม่ทานเนื้อสัตว์ครับ
เลือกกินแต่ผักและผลไม้จึงเธอจึงเนี่ยให้กินผักเช่นอะไรบ้าง
ถั่วฝักยาว ผักเหรียง ผักบุ้งกะหล่ำปี และผักอื่นๆ
ปรากฏว่าน้องถุงเงินเนี่ยกินอย่างอเด็ดอร่อยครับแล้วก็ไม่เคยแตะต้องเนื้อสัตว์เลยตั้งแต่เกิด
แถมนิสัยดีไม่ดุไม่ดื้อไม่สนนะครับติดเจ้าของชอบความสันโดษ
จนกลายเป็นขวัญใจของคนในตลาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยต้องแวะทักทายน้องถุงเงินเป็นประจำเพราะว่าความน่ารักแล้วก็แววตาที่ใสซื่อ
บางคนก็เอาผักเนี่ยผลไม้มาเป็นของฝากน้องถุงเงินด้วยนะฮะซึ่งยอมรับว่าตั้งแต่เลี้ยงเจ้าถุงเงินมาเก้าเดือน
รับโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่องเชื่อว่าเป็นแมวนำโชคครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตนจะพาน้องเนี่ยกลับไปนอนด้วยกันที่บ้าน
พอเช้ามาก็พามาที่ตลาดนะครับไม่เคยทิ้งน้องถุงเงินไว้ที่ร้านเลยเพราะกลัวว่าจะหายหรือว่าจะเป็นอันตรายนั่นเอง
เนื่องจากน้องยังเล็กนะครับแล้วก็ยังดูแลตัวเองไม่ได้นะครับประกอบกับเลี้ยงแล้วเนี่ยรักเหมือนลูกครับคุณผู้ชม
เกิดความผูกพันถึงขั้นอาบน้ำแต่งตัวใส่เสื้อผ้าให้ใครมาขอมาซื้อก็ไม่ขายครับด้านนายอดิเทพนะครับอาสนะอายุยี่สิบห้าปีเป็นลูกชายของนางสุประวีนะครับก็เล่าว่าเจ้าถุงเงินเนี่ยเป็นแมวนำโชคตั้งแต่เอามาเลี้ยงได้รับโชคมาหลายครั้งแล้วแล้วก็เป็นขวัญใจคนในตลาดใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะเมียวเมีย

แล้วมันก็เดินมาอ้อมมาหลังแล้วก็กัดขาหนูเลือดออก

แต่เจอหน้ากันทีไรก็กัดทุกทีจนมันแบบเออเลิกคบ
อ่าฮะ เราคบกับแมวเพื่อน
บางทีแมวมันรู้ไงมันมีสาร รังสีบางอย่าง
แต่หนูเป็นคนรักสัตว์นะ ใช่ไงเขาระแวงหรือเปล่ามีลูกมีลูกเล็กเปล่า
เจ้าแมวอะ อ๋อแมวตัวผู้เอ ไม่เหมือนน้อง เหมือนแม่มดนี่ไม่เอาเลย ไม่มีแมวตัวผู้

เราเนี่ยแหละเดี๋ยวกลับมา คุณแม่น้องแตงโมช่วงหน้าครับ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
อาทิตย์อาทิตย์ที่เราก็พูดกันเนอะ

แล้วก็ไม่รู้หลายคนแซนเขาออกมาเสีย
แม่ไปร้องเพลงเถอะ

ร้องเพลงมีความสุขกว่าเขียนคำร้องค่ะแม่
ถูกต้อง หนูเหนื่อยแล้วนะคะแม่หนูเหนื่อยค่ะว่างี้
เราต้องยอมรับนะฮะตลอดปีที่ผ่านมาข่าวแตงโมคืออันดับหนึ่ง

แม่กลายเป็นคนดังที่หลายคนติดตาม

แล้วก็แม่ก็กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งนะ
หลังจากที่มีกระแสข่าวว่านางพนิดาสิริยุทธโยธินเนี่ย
หรือแม่ของแตงโมเนี่ย

เรียกค่าเสียหายส่วนแพ่งกับจำเลยที่ สาม

แล้วก็ทางทนายก็เพิ่งทราบเรื่องเมื่อประมาณสี่วันที่แล้ว
คุณแม่ได้ยื่นเรื่องไว้ตั้งแต่ประมาณปลายเดือนธันวาคม
ของสองพันห้าร้อยสิบห้าที่ผ่านมาเนี่ย

ก็มาจากวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนเนาะ

คุณแม่เขาได้เรียกค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ยสี่

โอ้แม่ขนาดมดดำทำรายการทั้งวันยังไม่ได้เงินขนาดนั้นเลย

แต่วันนั้นเขาเจรจาต่อหน้าศาล

ล้านสองเพราะฉะนั้นแม่จะต้องขาดอีกเท่าไหร่
เอ้าทำไมคนอื่นไม่เห็นจะจ่ายแม่เลย
แม่ว่างั้น อืม ครับ แม่กล่าว นางกล่าวอย่างนี้ ว่าเอ๊ะ
กับโรเบิร์ตเขาจ่ายมาแล้วนะเก้าล้านสอง ใจเย็น แล้วคุณแม่ก็ไม่ได้ทำสัญญาปณีประนอมว่าจะรับเงินจากจำเลยที่หนึ่งที่สอง เออ
แล้วก็ไม่ติดใจหนึ่งสองก็ไม่ติดใจแล้วแต่อยู่บนเรือหกคนน่ะ
แต่แม่ไม่ได้บอกว่า๓๖แม่ไม่ติดใจใช่ไหม

แต่วันนั้นแม่เขาเซ็นแล้วนะมดดำ หนึ่งกับสอง เขาเซ็นแค่หนึ่งกับสอง

ทนายพรศักดิ์ก็มองว่าในเอกสารมีบอกว่าใครจะรับผิดชอบตรงไหน
เชื่อว่าคุณแม่ดูจากตรงนี้แหละก็มีคนจ่ายเป็นจำเลยที่หนึ่งที่สองก็คือปอกับโรเบิร์ต อืม
แต่จำเลยที่เหลือเนี่ยยังไม่รับผิดชอบคล้ายเป็นการหาช่องโหวตทางกฎหมาย
คุณแม่เรียกเพิ่มอีกสี่สิบจุดแปดล้านนะฮะในฐานะทนายความไม่ตกใจแล้วก็ไม่แปลกใจ
แต่ไม่คิดว่าคุณแม่จะใช้สิทธิ์เนี่ยยื่นแบบนี้อีกเพราะตามปกติแล้วเนี่ยเมื่อทำสัญญากันแล้ว
ทุกอย่างมันคือต้องยุติ ต้องยุติกันเลย ไม่ควรจะใช้สิทธิ์ยื่นซ้ำ อืม
มีสัญญายินยอมแล้วตามกฎหมายว่ายินยอมไม่ติดใจ
รวมทั้งมองว่าค่าเสียหายที่เรียกมันสูงเกินไป
แล้วก็ต่อสู้ในเรื่องการเรียกเรียกเรียกซ้อนมาจากครั้งที่แล้วเนี่ย
ก็เคยเรียกไปแล้วเมื่อใช้สิทธิ์แบบนี้ก็มีการยื่นคำร้องให้สารพิจารณาให้คุณแม่เนี่ย
วางเงินค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยแม่จะได้ใช่ไหมจะฟ้องใช่ไหมแม่ต้องวางก่อนสองแสน
อืมข้อตกลงกัน
ซึ่งทนายพรศักดิ์ก็ได้พูดคุยกับแซนกับกติกแล้วก็พีมแล้วว่าทุกคนยืนยันว่าไม่จ่ายแน่นอน
ไม่จ่ายนั้นแล้วจะยื่นคำร้องคัดค้านต่อสารก่อนนัดต่อไปคือสองมีนาคม
อีกอย่างตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยหลักกฎหมายคดีอาญาเนี่ยจำเลยต้องผิดก่อน
ถ้าผิดแล้วศาลเนี่ยมาวินิจฉัยในส่วนของคดีแพ่งต่อ
ตรงนี้ยังไม่รู้เลยว่าคดีอาญาผิดหรือเปล่า
ใช่แพ่งจะเรียกได้ก็ต่อเมื่ออาญาตัดสิน

มาแม่ก็มีเนี่ยข่าวนี้มาบอกว่า เนี่ยในอ่า

เขาบอกว่าคุณแซนสวนกับคุณแม่
จ่อปรึกษาทนายเอาผิดฐานฟ้องเท็จ

บอกว่าคุณแซนเตรียมปรึกษาทนายเอาผิด
แม่แตงโมฐานยื่นฟ้องเท็จคดีฆาตกรรม
ลั่นไม่มีความจำเป็นต้องคุยกับคุณแม่อีกแล้ว

นะฮะกลับมาเป็นประเด็นอีกแล้ว

คุณแม่น้องแตงโมนะฮะแล้วก็แซนด้วยตอนนี้

มาถึงเรื่องราวน่ารักน่ารักกันบ้างคุณผู้ชมครับ

นี่ไงเดี๋ยวไปดูกันรวยอะรวยอะครับน้องบอกรวยอะครับ
นะครับผมแน็กชาลีออกรถในฝันครั้งแรก
ที่หลายคนเห็นแล้วต้องร้องโอ้โหนี่ฮะ
ดูครับ วินเทจไหมฮะนะครับผมไม่รู้วินเทจ ไม่รู้ วินเทจหรือวินรถอะไรอะ คือ มันซื้อของมันมาทำไมอีก เงินมันเหลือเหรอ
ไม่รู้วินเทจหรือวิ่งวิ่งวินอยู่นะ มันซื้อหรือมันเช่า
ไม่รู้เขาบอกว่าซื้อมานี่ครับ แต่ฉันเชื่อว่าคนอย่างมันทำได้จริงๆนะ
ตุ๊กเหรอคะกระป๋อเหรอคะ ใช่ปะ มันกระป๋อฮะ เออ มิ้นรุ่นโจรอะ
มาเข้าบ้านอะ มันลงมาพอดีพวกนั้นไม่ต้องมาพ้นแล้วครับ
ไปปล้นที่อื่นนะครับ บ้านผมไม่มีอะไรใช้พี่ปล้นแล้วครับ ไม่มี
โจรถือมีดมาเออโจรถือมีดมาแล้วเจอตอนตอนดึกนะ แล้วปล่อยออกไปเออ
แล้วฉันก็นึกว่ามันแต่งเรื่องกล้องวงจรปิดมีภาพจริง
ถูกต้องใช่บอกพี่กลับไปก่อนเถอะ แล้วโจรก็ไปเหรอคะ
ผมไม่มีอะไรพี่ป้นแล้ววันนี้ อีกสักแป๊บนึงคือไงรู้ไหม
ข้างบ้านแจ้งความต้องโจรคนนั้นเลยถึงถูกจับ
ทั้งที่ไม่ได้เข้าบ้านข้างบ้านนะเข้าบ้านแน็กนะ
แต่ ข้างบ้านแจ้งความ ให้นะครับผม ล่าสุด หนุ่มแน็ก ก็เรียกว่าโอ้ โห ตัว ตึงวงการบันเทิง
ทำอารมณ์ดีใส่แฟนนะครับติดตามจำนวนมาก
สำหรับน้องแน็กชารีนะครับซึ่งเจ้าตัวปีนี้เนี่ย
เจ้าตัวยุคครบ สามสิบ ปีแล้วแต่ยังแบบว่ามีความเฮฮานะครับ
อารมณ์ดีเหมือนเดิมแล้วก็จะมีเรื่องตลกเนี่ย
มาให้คนได้ติดตามนะฮะอยู่เห็นอยู่บ่อยครั้ง
ล่าสุดน้องแน็กได้โพสต์นะครับผมเผยของขวัญวันเกิดในฝัน
ของตัวเองที่อยากได้มานานแล้วซึ่งของชิ้นนี้เนี่ย
แน็กเนี่ยได้ซื้อด้วยตัวเองเจ้าตัวก็โพสต์คลิปพร้อมเขียนข้อความว่า
อายุ สามสิบ ขวบแล้วเป็นการออกรถในฝันครั้งแรกนะครับ
ที่อยากได้มานานนะครับของสิ่งชิ้นนี้เนี่ยแน็กแน่ครับผม
แล้วบอกว่ารวยอะครับก็รวยอะครับขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับผม
โอมเพียงขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แฮชแท็กแน็กชาลีแฮชแท็กสวย
ที่เรียกเสียงฮาก็คือซึ่งในคลิปเนี่ยแน็กก็ได้พาไปดู
พร้อมรีวิวรถคันนี้โดยบอกว่า นี่ฮะก็รวยอะครับผมมันซื้อจริงๆเหรอเฮ้ย
มันซื้อจริงเนาะ ซื้อจริงๆฮะวันเกิดอะครับ
วันเกิดก็ออกรถใหม่ครับผมวันเกิดปีนี้ออกรถใหม่มือเดียวเลยนะครับ
นะครับผมนะขับกลับมาเพิ่งเข้าใจว่ารถมือเดียวเป็นยังไง
เพราะว่ามือเนี่ยต้องคอยจับประตูไว้นะครับผม
นะครับขี่มือเดียวจริงๆครับตื่นเต้นนอนไม่หลับเลยครับ
อีแน็กมันไม่มีรถนะตอนนี้ ไม่มีไม่มีที่จับจริงๆด้วยอะ

แล้วถามรถแกไปไหนหมดแล้วอ๋อไม่เหลือแล้วครับ
อะไรนะ ก็ไม่มีเงินก็ขาย จะตื่นเต้นทำไม อืม เพราะว่า
แล้วซื้อทีเป็นสิบคันแล้วค่อยขายทีละคันทีละคัน

สมัยก่อนเล่นละครแต่ขวบสองขวบ

ซื้อบ้านไว้ ซื้อที่ซื้ออะไรเป็นทรัพย์สิน
หลังละหลังจนเหลือสองหลังแล้วตอนนี้

รถแรงอยู่รถอยู่อยู่บ้านรถอาพานอยู่สอนอ

รถไม่ใหญ่แน็กขัดซะเงาเลี่ยมเลยนะครับ

อ่ายังไงครับ เอาละแน่นอนก่อนไปแน่

คุณอ้ำพัชราภาไปร่วมเทศกาลตรุษจีน
สุดยิ่งใหญ่ที่ปาร์คพารากอนชั้น เอ็ม เนี่ยนะฮะ ครับ
ปรากฏว่าวันนี้อ้ำเปิดใจครั้งแรก
หลังจากปิดฉากรักห้าปีกับอดีตแฟนหนุ่มไฮโซโพก
เคลียร์ชัดพูดประเด็นมือที่สามถูกลือออกไปก่อน

คือจริงแล้วเนี่ยเราเลิกกันตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมแล้วค่ะ
ไม่ได้ติดต่อกันเลยคือเราไม่รับรู้แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย
ส่วนเรื่องหึงหวงคือเราไม่ได้ห่วง
และที่บอกว่าทะเลาะเรื่องผู้หญิงไม่ใช่เลย

สาเหตุที่เลิกกันคือเรื่องเดิม
เรื่องเหมือนที่สามปีที่แล้วคือการที่เลิกกันเนี่ย
เป็นเรื่องของนิสัยส่วนตัวของเราเนี่ยเข้ากันไม่ได้
จริงพยายามปรับแล้วปรับซ้ำหลายรอบ

รับว่าครั้งนี้ที่เลิกเพราะเราทะเลาะกัน

ไม่ได้ติดต่อกันคือไม่ได้สร้างความเกลียดกันไปมากกว่านี้จริง
ทุกคนไม่รู้ว่าอ้ำมีปัญหาแบบนี้มาตลอด
อย่างโควิดเนี่ยมันซาลงมันก็จะมีเหตุการณ์เดิม

เพียงแค่เราใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน
เพียงแค่เราชื่นชอบอะไรไม่เหมือนกัน
ส่วนตัวตกใจกับข่าวที่เขียนออกไป

ไทยรัฐก็ได้มีการมาออกออกมาเขียนแล้วว่า
วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่เรื่องก็คือเพื่อนๆมาหาอ้ำ
แล้วก็เลยเหมือนเป็นเพื่อนที่แบบเรื่องแซวกัน

ตรุษจีนปีนี้มีแต่สิ่งดีนะฮะ

อ่าให้น้องมินด้วยให้น้องมินด้วย พี่เช้า
จี้มาแองจี้มาแองจี้มาได้หมดได้หมด
ได้หมดวันนี้ซองไม่ทันลูก

จะต้องมาทัน โอเคค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่